แล้วก็ไปดูสถาปัตยกรรมของวัดเก่าแก่ที่จังหวัดสงขลา

ก็คือว่าเราจะได้ไปดูประวัติของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกันด้วย
ติดตามจากรายงานคุณลินดาอุตมะค่ะ
ศาลาฤาษีหรือศาลาฤาษีดัดตนเป็นโถงทรงไทยเปิดโล่ง
มีภาพจิตกรรมบันทึกตำราแพทย์โบราณ

ตั้งอยู่ภายในวัดมัชชิมาวาสหรือวัดกลาง
วัดสำคัญที่สุดในจังหวัดสงขลา
วัดแห่งนี้มีอายุเก่าแก่ถึง สี่ร้อย ปี
สร้างขึ้นในตอนปลายกรุงศรีอยุธยา
นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์

ที่จัดแสดงพระพุทธรูปและวัตถุโบราณ
อย่างชุดเครื่องชา เครื่องถมปัด
กาน้ำลายน้ำทองขุดพบที่อำเภอสทิงพระ
และอำเภอระโนดเมืองสงขลาเก่า
วัดที่สองเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง

ผู้มาเยือนต้องการกราบขอพรจากพระพุทธศัยญาติ

ประดิษฐานในวิหารเก่าที่งดงาม
เต็มไปด้วยจิตกรรมฝาผนังจารึกเรื่องราวพุทธประวัติ
ด้านนอกของวิหารมีเจดีย์พระมหาธาตุ
ลักษณะเป็นรูปโอคว่ำแบบลังกา
ลักษณะเดียวกันกับพระบรมธาตุเมืองนครศรีธรรมราช
เดินทางต่อไปขึ้นยอดเขาคอหง
สการะพระพุทธรูปปางห้ามญาติองค์ใหญ่ที่สุดในภาคใต้
องค์พระมีความสูง สิบเก้าจุดเก้า เมตร
ความสูงรวมฐาน ยี่สิบห้า เมตร
หลังจากเราได้สักการะพระพุทธมงคลมหาราช

เราก็ยังได้มาดื่มด่ำกับบรรยากาศ

และหลังจากนี้ค่ะ เราจะไปตามรอยของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกันค่ะ

ต้นเลียบสูงใหญ่ที่ยืนต้นมากว่า สี่ร้อยสามสิบ กว่าปี
อยู่ภายในสำนักสงฆ์ต้นเรียบ
ใต้คนต้นเลียบอันสงบร่มเย็น

ฝังรกของหลวงปู่ทวดเอาไว้

ผู้คนมากมายผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ากันมา

เพราะสถานที่แห่งนี้เป็นอนุสรสถาน

ที่รู้จักไปทั้งประเทศและทั่วโลก

สมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์
หรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนั่นเอง
เป็นคนสถิงพระโดยกำเนิดเกิดขึ้นที่บ้านต้นเลียบ
หรือสำนักสงฆ์ต้นเลียบที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน
มีชีวิตดำเนินอยู่บวชเรียนเป็นเณรที่วัดดีหลวง
เรียนหนังสือที่วัดศรีหยัง แล้วก็ไปบวชเรียน
จนกระทั่งกลับมาได้รับสถาปนาเป็นพระราชาคณะชั้นสมเด็จ
ในสมัยพระเอกาทศรสและมาครองวัดพระโคะแห่งนี้
คนคนนี้เป็นคนสำคัญที่สุดคนหนึ่งในจังหวัดสงขลา
ดังนั้นวันนี้เส้นทางที่เรากำหนดขึ้นมาเนี่ยนะครับ
จึงเป็นเส้นทางใหม่ที่หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่า

แต่แท้จริงแล้วหลวงปู่ทวดคือคนที่เกิดขึ้นในอำเภอสถิงพระ
และมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ชัดเจน

อย่างชัดเจนตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ที่วัดดีหลวงเป็นอีกวัดหนึ่งที่สามารถเรียนรู้ประวัติของหลวงปู่ทวด
ก้าวแรกจะเห็นรูปปั้นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่
วัดนี้หลวงปู่ทวดเคยบวชเป็นสามเณรเป็นวัดแรก
ภายในวัดยังมีศาลาไม้ทรงโถง
สถาปัตยกรรมท้องถิ่นที่งดงาม

วัดที่หลวงปู่ทวดเคยจำพรรษา
ประดิษฐานลูกแก้ววิเศษของหลวงปู่ทวด

เชื่อกันว่าเป็นรอยเท้าที่หลวงปู่ทวดตั้งใจประทับไว้
เพื่อให้เป็นอนุสรตัวแทนของท่าน